นั่งอันไหนเนี่ยยังไม่รู้แต่ที่รู้ที่อยากรู้แล้วเนี่ย
ประชาชนบอกว่านายกก็ได้แล้วคอรมอลมาเมื่อไหร่
ทำงานได้เมื่อไหร่รัฐบาลจะเกิดขึ้นเมื่อไหร่นะคะ
วันนี้คุณวิศนุเครืองามรองนายกรัฐมนตรีก็เลยเปิดไทม์ไลน์
กรอบเวลากว้างๆออกมานะคะว่าหลังจากที่มีการโปรดเกล้าแต่งตั้ง
เศรษฐาเป็นนายกเรียบร้อยแล้วเนี่ยคือมันยังทำงานไม่ได้ทันทีไง
เพราะยังไม่เกิดคณะรัฐมนตรีและยังไม่ได้มีการถวายสัตว์ปฏิญาณ
เบื้องต้นจะเป็นขั้นตอนการจัดตั้งคณะรัฐมนตรีชุดใหม่ก่อน
รายชื่อน่าจะเสร็จสิ้นในสัปดาห์นี้แหละ ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า สิงหาคมต้องเสร็จแล้ว
จะใช้เวลาในการตรวจสอบประวัติอีกหนึ่งสัปดาห์ค่ะ
ก็คือช่วง ยี่สิบแปด สิงหาจนถึง หนึ่ง กันยายน
จากนั้นถึงจะเข้าสู่ขั้นตอนการทูลกล้าวถวายสัตว์อีกหนึ่งสัปดาห์
ก็คือช่วงสี่กันยายนถึงแปดกันยายน
ทีนี้แม้ว่าจะมีคอรมอลแล้ว
ถวายสัตว์ปฏิญาณเรียบร้อยแล้ว

ต้องมีการแถลงนโยบายต่อรัฐสภาภายในระยะเวลา สิบห้า วัน
ก็คือช่วง สิบเอ็ด กันยายนถึง ยี่สิบสอง กันยายนซะก่อน
เพราะฉะนั้นเอาแบบกว้างแต่ก็ไม่น่าจะเกินนี้
คอรมอชุดใหม่จะสามารถเข้ามาบริหารราชการแผ่นดินทำงานทุกอย่างได้เต็มรูปแบบเนี่ย
กันยายนหรือช้าที่สุดคือปลายเดือนกันยายนค่ะ
ย้ำเลยนะคะว่าอันนี้เป็นการคาดคะเนจากประสบการณ์ที่ผ่านมานะ

ไวๆอะ อาจารย์วิษณุบอก อันนี้อาจารย์วิษณุบอกนะ
เพราะฉะนั้นการประชุมของคอรมอชุดรักษาการจะยังคงต้องมีอยู่ในทุกสัปดาห์ค่ะ
เพราะว่าตอนนี้ยังไม่มีรัฐบาลที่จะมาทำงานได้

แต่อาจจะมีเรื่องให้พิจารณาน้อยลง
และบางเรื่องเนี่ยอาจจะต้องรอให้รัฐบาลใหม่เป็นผู้พิจารณา
เช่นเรื่องการแต่งตั้งโยกย้ายต่างๆอะไรแบบนี้ที่มันมีผลผูกพันนะคะ ครับ เจ็ดวันถึงสิบวันเพื่อ จัดตั้งคณะรัฐมนตรีก็คือไปตกลงกันได้เรียบร้อยว่าใครอยู่ที่กระทรวงไหน เสร็จเรียบร้อยแล้วก็ มาที่สรคสรคจะเป็นผู้ตรวจสอบคุณสมบัติ
อีกทีหนึ่งแต่ตรงนี้ใช้เวลาพอสมควร ส่วนทางด้านเลขาธิการคณะรัฐมนตรีนะคะ
และเรื่องการส่งไปสมัครก็ต้องให้รัฐมนตรี
รับรองตัวเองมาด้วยว่าตัวเองนั้นมีคุณสมบัติครบถ้วนหรือเปล่า

ส่วนของสำนักงานเลขาธิการคณะรัฐมนตรีเนี่ย

แต่จนถึงณตอนนี้ยังไม่มีใครยื่นอะไรมาให้ตรวจสอบประวัติเลยนะคะ ตอนนี้มี
ใครมากรอกใบสมัคร โอ้ยยังไม่มี แล้ว ปกติการตรวจสอบจะใช้เวลานานแค่ไหนคะ สัปดาห์นึงไหมคะ

เอาเท่านี้ก่อนได้ไหม ยังไม่ได้สอบคุณสมบัติหรือส่งประวัติ โอ้ยยังยังยังไม่มีเลยค่ะ รู้แล้วเหรอ บอกหน่อยสิ ตรวจสอบคุณสมบัติ
เนี่ยมันจะมีส่วนหนึ่งส่วนใหญ่เลยแหละ จะต้องให้ รัฐมนตรีแต่ละท่านเนี่ยรับรองตัวเองมาด้วย ว่ามีคุณสมบัติหรือไม่มีลักษณะต้องห้ามอะไร

รองตัวเองมาด้วย แล้วก็ในส่วนของสรคก็จะ
ตรวจซ้ำอีกครั้งหนึ่งในบางประเด็นที่ที่สมควรจะตรวจ อ่าเมื่อสักครู่นี้ที่คุณเศรษฐาได้แถลงไปเนี่ยใช่ไหม

จะพูดเรื่องของเงินดิจิทัลใช่ไหมครับ แต่ถ้าฟังไทม์ไลน์
อาจารย์วิศนุเครืองามเนี่ยนะ เท่าไหร่นะสักปลายกันยาเหรอ น่าจะมี ค่ะปลายกันยา
รัฐบาลใหม่เข้ามาทำงานได้เพราะฉะนั้นตอนนี้เนี่ย